พระมหาภัยวันวรวันโนนะครับ
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ของเรื่องของการที่สื่อเชิญร่างทรงกับคนต่อต้านร่างทรงไปออกรายการด้วยกันเนี่ย
ท่านกังวลว่ามันจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้น
สื่อควรตีแผ่พฤติกรรมแล้วนำไปสู่การชี้ปัญหาและการแก้ไขจะดีกว่า
พระมหาภัยวันท่านบอกว่าหลังจากที่ร่างทรงปู่มหาหมุณีกับนัดแฟนพันธ์แท้ปะทะคารมกัน

กลางรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
ก็ขอแนะนำสื่อทุกช่องที่กำลังเสนอเรื่องราวของร่างทรง
เพื่อป้องกันเหตุลักษณะนี้ว่าไม่ควรเกิดขึ้นอีก
ดังนั้นควรแยกทั้งสองฝ่ายในการที่จะมาชี้แจงผ่านรายการ

หรือว่าจะไปสัมภาษณ์มาแล้วมาเปิดเสียงต่อกัน

ไม่ควรเอามานั่งด้วยกันโต้แย้งกัน

เพราะว่าต่างฝ่ายเขาก็มีสิทธิส่วนบุคคลของเขา

สื่อควรเจาะประเด็นที่เป็นปัญหามากกว่า
อย่างเช่นมีคนเดือดร้อนจากร่างทรงคนนี้ไหม

ตรงนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์มากกว่า

กลลวงของคนคนนั้นด้วย

ก็ยังสามารถเอาผิดทางกฎหมายได้ด้วย คือถ้าจะนำเสนอในลักษณะความเชื่อโดยตรงนะถ้าความเชื่อเฉยๆเนี่ย ไม่ควรจะให้สองฝ่ายที่มีความเห็นขัดแย้งกันแบบสุดโต่งเนี่ยมาเผชิญหน้ากันในรายการเดียว
กัน ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะเกิดอย่างหลายกรณีอย่างอาตมาก็เคยไปออกบางรายการก็มันสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อะไรก็กลายเป็นว่าเถียงกันไปเถียงกันมาอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องลดการการเผชิญหน้า
จะลดทอนไอ้ไอ้การกระทบกระทั่งกัน

กับสังคม อันนี้คือประเด็นหนึ่งและประเด็นที่สองก็คือว่าถ้าจะ
ถ้าจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเนี่ยอยากให้สื่อไปเอาเจ้าทุกข์
หรือคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยมาออกรายการเยอะหรือให้ช่องทางเขาก็ได้ว่า
ถ้ามีถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้สามารถร้องเรียนเข้ามาได้ผ่านรายการของเรา
อะไรแบบนี้เรายินดีที่จะเป็นปากเสียงหรือหรือนำเสนอความเสียหายของคุณอะไรแบบนี้
อย่างนี้ถ้าอย่างนี้ก็จะได้ประโยชน์
พระมหาภัยวันท่านก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ไปบอกว่าถูกร่างทรงปู่มหาหมุณีหลอกให้โอนเงินไปด้วยนะ

ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าไม่อยากจะเปิดเผยตัวตน
ก็เลยยังไม่สามารถเอาผิดร่างทรงคนนี้ได้ค่ะ
พอมาเล่าให้เราฟังเนี่ย

พยายามจะหาเพจที่เขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้

กลัวที่จะเปิดเผยข้อมูลตัวเองอะไร
อย่างเช่นอัตมาก็พยายามจะขอเบอร์ติดต่อ

เขาก็ปฏิเสธที่จะให้เบอร์ติดต่อ

การไม่มีเจ้าทุกข์อย่างชัดเจนเนี่ยที่จะมาให้ข้อมูลที่มันละเอียดกว่านี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราไปกล่าวหาเขาอะไรแบบนี้ซึ่งแต่มาว่าในในเคสกรณีแบบนี้มีหลายคนมีเยอะ
พระมหาภัยวันท่านก็เชื่อนะครับว่ายังมีเหยื่อหลายคนที่ไม่กล้าเปิดเผยตัวตนนะ
เพราะฉะนั้นหากสื่อมวลชนสามารถเปิดโปรงเรื่องราวของ
คนที่อาศัยการเป็นร่างทรงแล้วก็หลอกลวงชาวบ้านได้เนี่ย
ก็จะนำไปสู่การดำเนินคดีทางกฎหมายและถ้ามีการเปิดเผยกันได้จริงเนี่ย
ก็จะมีคนกล้าและยินดีที่จะให้ข้อมูลในการเอาผิด
เพราะถือว่าถ้าคุณไปหลอกลวงเขาจะในสถานะรูปร่างแบบไหนเนี่ย

ใช่ใช่จะได้เอาผิดกันได้เนอะ
ก็แจ้งมาผ่านทางไทยรัฐทีวีก็ได้นะฮะ
ทางเพจทางเฟซบุ๊คของเราก็ได้นะครับ
แชทไปที่หลวงพ่อนี้หลวงพ่อบอกก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใคร

แต่คุณพระท่านก็พยายามช่วยแต่ยังช่วยไม่ได้